ซุปใส่อะไรบ้างครับ น้ำซุปเราก็จะมีในเรื่องของกระดูกหมูนะคะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของหัวชัยเท้าแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย
กระดูกหมูนี่เราต้มกี่ชั่วโมงกว่าใช้งานได้ครับต้มตั้งแต่เด็กมาก็หกโมงครึ่ง
ขายได้ก็ประมาณแปดโมง เส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับ
ก็จะมีในเรื่องของเส้นเล็กนะคะเส้นใหญ่เราเป็นเส้นใหญ่โบราณ
ซึ่งเราจะสั่งโรงทำเองซึ่งเส้นใหญ่ทั่วทั่วไปเนี่ย
เส้นจะจะใหญ่อ่าแต่เส้นของเราจะเล็กเส้นใหญ่โบราณจะขนาดเล็กกว่าที่เราคุ้นเคยกัน
แล้วก็จะเหนียวนุ่มกว่า แล้วเครื่องต่างต่างเย็นตะโฟมีอะไรครับ
ก็จะมีลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นปลาทรงเครื่องเกี้ยวปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้ง
อยากให้ทานเส้นใหญ่ดีกว่านะคะเส้นใหญ่สีม่วงกับเส้นใหญ่สีแดง
ในช่วงที่แล้วก็ทำให้นักเล่าเส้นของเราถึงกับตื่นตา
ตื่นใจแบบสุดๆค่ะกับซอสเย็นตะโฟสีม่วงจากดอกอัญชัน
แต่แหมเขาก็ไม่ได้ดีแค่ซอสสีม่วงเท่านั้นนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องสีสันเรื่องความเก่าเราเล่าได้

ส่งไม้ต่อให้เฮียน็อตของเราแล้วกันค่ะ

ตอนนี้มีเย็นตะโฟสองสีอยู่ข้างหน้าผมเรียบร้อยนะครับ
เราจะเริ่มจากสีม่วงก่อนแล้วกันนะ เอาจริงนะ ได้ค่ะ
ถ้าไม่เคยกินเลยเนี่ยก็จะรู้สึกแปลกกับสีสันตรงนี้
เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารไม่ค่อยมีสีม่วงอาหารคาวไม่ค่อยมีสีม่วงนะใช่
อันนี้เป็นสีม่วงแล้วเราก็จะเห็นว่ามีดอกอัญชันเนี่ย ค่ะ
นี่ไงสดสดเลยค่ะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมค่ะ

เพราะฉะนั้นส่วนผสมอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดถูกไหม

ทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอชิมที่น้ำก่อนแล้วกันเนอะ
ว่ารสชาติมันจะคุ้นเคยกับเย็นตะโฟที่เราเคยทานหรือเปล่า
ค่ะ รสชาติเหมือนเย็นตะโฟเลย เหมือนทุกอย่างเลยเพียงแต่สีมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองใช่ ใช่

เส้นใหญ่แบบโบราณมันจะมีความเหนียวนุ่มหน่อย อืมนิดนึงนะ เหนียวนุ่ม
ลูกค้าเขาว่าไงบ้างกับการที่เย็นตะโฟมันเปลี่ยนสี

เป็นคนที่สูงอายุหน่อยเขาก็จะจะแปลกใจว่าไม่เคยทาน สีม่วงอืม
ยิ่งเวลาพอปรุงรสเข้าไปเนี่ยน้ำก็จะเปลี่ยนสีไปตามธรรมชาติ

ใช่เพราะว่าพอใส่พริกใส่อะไรไปเนี่ยจากสีม่วงก็จะเปลี่ยนสีอีกนะคะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำตามพริกป่นเลย
เพราะฉะนั้นพอลูกค้าที่ยังติดในเรื่องของสีเดิมอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ชิน

ใช่แต่ว่าถ้าอีกกลุ่มนึงที่จะเป็นในเรื่องของเด็กวัยรุ่นที่ที่อยากลองอยากชิมอะไรอย่างนี้
พอชิมเขาก็จะชอบในกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มของคนพิเศษอืม

อร่อยค่ะเขาก็อร่อยแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกเราก็ดีใจที่ว่าเราคิดสูตรนี้มาแล้วแล้วลูกค้าตอบรับดีมาก
ครั้งแรกแรกอาจจะรู้สึกแปลกจากลักษณะที่เราเห็น

ดูจากสีของเย็นตะโฟแล้วรสชาติน่าจะจัดจ้านเลยนะ

อันหนึ่งคือจุดเด่นก็คือตัวนี้ เผือกทอด จะเป็นเผือกทอด
ทอดนี่ใส่อะไรบ้างครับถ้าเป็นเผือกทอดสมัยโบราณเนี่ย
จะห่อด้วยฟองเต้าหู้ ของเราเนี่ยจะถอดฟองเต้าหู้ออก อืม
เพราะว่าเด็กทานได้เป็นของเล่นเราก็เลยคิดสูตรตรงนี้เข้ามาว่าเพิ่มถั่วเข้าไป
ให้มีความมันแล้วก็ความหวานความหอมของถั่วลิสง เนี่ยพอกัดเข้าไปรู้สึกว่ามัน
อร่อยกว่าเผือกทอดปกติ มันมีรสชาติครบเลยทุกอย่าง ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งมันทั้งหอมทั้งหวาน เนอะแล้วก็กรอบกรอบกรุบกรอบดีนะครับผมอืมใช่ค่ะ
สนใจเลยปัจจุบันร้านเปิดมากี่ปีแล้ว ถ้าเป็นรุ่นแม่เลยเนี่ย
รุ่นแม่จะเปิดมาก่อน ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีได้แล้ว คือพอแม่เริ่ม อืม
เริ่มอายุมากขึ้นก็เริ่มไม่ไหวแล้วก็ความรู้สึกว่าไปทานเย็นตะโฟที่ไหน
ก็ไม่อร่อย ใช่เราก็เลยเอาสูตรของแม่เราเนี่ยค่ะ เท่ารสมือแม่เรา
มามาดัดแปลงให้มีความรสชาติจัดจ้านขึ้น เราเอ่อให้มีความรู้สึกว่าเผ็ดขึ้น อืม
ก็มีสูตรในเรื่องของเย็นตะโฟต้มยำเข้ามา เราก็เลยมาทิ้งอาชีพที่เราทำงานประจำอยู่
หันมาเปิดร้าน เย็นตาโฟจริงจังเลยค่ะ เย็นตะโฟแบบจริงจังเลยเห็นบอกว่าเป็นสาขาที่สามแล้ว
บอกว่าคุณแม่เปิดมาสามสิบปีแล้วสมัยก่อนเปิดที่ไหนครับ
คุณแม่ขายอยู่ที่ตรงสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตพระรามเจ็ดมาก่อน
ก็ขายคู่กับข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูมาด้วย
ทีนี้เราก็เห็นเห็นท่านขายอยู่คนเดียว

ก็มีความรู้สึกว่าแม่เราก็ขายดี

พอออกมาจากตรงที่งานทำงานประจำอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เลยคิดว่าเราไปหาที่เราเปิดใกล้ๆกับแม่
เพื่อที่จะได้ดึงดูดฐานลูกค้าของแม่เนี่ย
ให้มาใช้บริการที่ร้านเราด้วย
พรเองก็เลยได้ไปเปิดอยู่ตรงแถวทางออกตั้งหัวเสง
อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่ที่ทางติ๊กเย็นตะโฟสองสีไปเปิด

อยู่ตรงนั้นเลย ตั้งแต่เปิดวันแรกขายดีเลยไหม ค่ะใช่ค่ะ
ขายดีอยู่อยู่ช่วงระดับหนึ่ง
แต่ว่าพอมันมีในเรื่องของการสร้างของทางรถไฟ
อ๋อคนก็เดินทางมาลำบากอะไรอย่างนี้

ก็เลยไปหาที่ใหม่เราก็เลยไปเจาะตามตามตลาดสดทั่วไป

ปัจจุบันก็มีห้าสาขาแล้วใช่ค่ะแล้ว

ของคุณแม่เนี่ยจากเย็นตะโฟสูตรคุณแม่คุณแม่ไปเอาสูตรมาจากไหน
คุณแม่มีสูตรอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเป็นคนชอบทานอาหาร
แล้วเขาก็จะแบบชอบหาแหล่งตรงไหนของอร่อยตรงไหนของสด
เขาก็จะไปติดต่อตรงนั้นแล้วก็รับมาขาย
ผลตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงบ้างสำหรับเย็นตะโฟสองสีทั้งห้าสาขา
ดีค่ะ คือเรามีความโชคดีที่เราเราได้คิดสูตร

เศรษฐกิจไม่ดียังไงเราก็ยังคิดว่าคนก็ยังต้องทานอาหารอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราคิดว่าตรงนี้ก็โอเคค่ะ
เป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่งที่แม่ให้ไว้
นอกจากเมนูเย็นตะโฟแล้วทางร้านมีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็จะมีในเรื่องของผัดไทยอะค่ะผัดไทยกุ้งสด
ซึ่งเอ่อเส้นของเราจะเป็นเส้นคริสตัล
เป็นยังไงเส้นคริสตันเป็นเส้นใส

ก็เป็นเป็นเขาเรียกวุ้นเส้นนี่แหละแต่เราทำเป็นวุ้นเส้นเส้นแบน

ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาทานเองนะ

ถ้าสาขานี้ก็จะอยู่ที่วัดแดงประชาราชเส้นถนนบางกรวยไซน้อยนะคะ
ทานได้ตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น
แต่ถ้าตามสาขาทั่วไปก็ถึงมืดเลยค่ะ
เปิดตามเวลาของตลาดเวลาของห้างอะไรอย่างนั้นเลย ทั่วไป

หวังว่าเย็นตะโฟแค่สองชามยังไม่ทำให้นักเล่าเส้นและแฟนรายการเราอิ่มกันตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
เพราะร้านต่อไปที่เราจะพาไปนั้นมีความเก๋ไก่ปั๊วปังแบบสด
แอบกระซิบนิดๆว่าใครมาบางกรวยแล้วไม่ได้มาเยือนร้านนี้ ถือว่ามาไม่ถึงค่ะคุณ
บางกอกน้อยกันบ้างนะครับผมร้านนี้เนี่ยโป๊ะปังขนาดที่ว่า
ไม่ว่าคุณจะเสิร์ชคำว่ารีวิวบางกรวยทุกรีวิวจะต้องขึ้นชื่อร้านนี้ครับผม
จะปั๊วปังขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณแอมครับแม่คาเฟ่อารมณ์ดีนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยตามรีวิวมาเลยนะโอ้โหขอบคุณมากครับนี่ตามรีวิวมาเลยนะเพราะว่าโอ้โหแต่ละเมนูนี้น่าทานจริงจริงเลยแต่ก่อนหนึ่งต้องถามก่อนว่าเอาที่มาของชื่อก่อนทำไมชื่ออารมณ์ดีชื่ออารมณ์ดีเป็นชื่อที่คิดอยู่อ่ะในใจอยู่แล้วว่
มาจากคุณพ่อ เรามีธุรกิจกล่องชื่อกล่องแพ็คดี แล้วคุณพ่ออารมณ์ดี แล้วเราก็เลยโอเค อยากได้ชื่อคำว่าอารมณ์ดีมาทำคาเฟ่ด้วยเลยเป็นที่มาของชื่ออารมณ์ดีก่อน ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือด้วยความที่ว่าแอมอยู่เนี่ยตำบลวัชรอค่ะบ้านแอมก็อยู่ตรงนี้เราคิดว่าเมื่อเราทำธุรกิจกล่อง ใช่ไหมคะเราก็อยาก ครับ อ่าทีนี้ ได้ชื่อและการ หา location ของทางร้านล่ะ เลือก นานมากกว่าจะได้ที่เนี่ย ครับผมอืม
ครับผม ปีที่สี่แล้ว ผลตอบรับไม่ต้องพูดถึงนะนี่ผมจะบอกให้ผมดูตามรีวิวมา เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ ปีที่สี่

แต่ละเมนูนี้มันน่ารับประทานทั้งนั้นเลย

สิ่งที่เราคิดอันแรกคือเราจะไม่ขายของที่คนในแถวนี้มี
เราก็เลยจะไม่มีก๋วยเตี๋ยวไม่มี
เส้นอะไรกะเพราหรืออะไรสักอย่างก็จะไม่มีเลยเราก็

มีค่ะแต่เราก็เลยคิดว่าที่แถวนี้ไม่มีพาสต้า

เราก็เลยคิดเมนูสร้างสรรค์พวกนี้ออกมาค่ะ
เป็นเมนูแปลกที่คนแถวนี้เขาไม่ได้ทานไม่ได้ทานกัน

เราเอาอาหารในเมืองมาให้ทานตรงนี้เลย
เอางี้พูดขนาดนี้นะเดี๋ยวขอบุกเข้าไปดูเลย

นอกจากคาเฟ่จะชิคเมนูจะดูเก๋แล้วเนี่ย
ขอปรบมือรัวให้กับแนวคิดดีของคุณแอมด้วยนะคะ
ให้ไม่ซ้ำกับอาหารของคนในพื้นที่
พูดมาขนาดนี้อยากเห็นหน้าตาของเมนูกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าพักหายใจหายคอกันสักแป๊บ
แล้วช่วงหน้าค่อยกลับมาชิมเมนูเส้นจากอารมณ์ดีคาเฟ่กันต่อใน

คือแล้วแต่คุณเลยว่าจะมุมมามขนาดไหน

บางทีลูกค้าบางคนเขาก็กินแบบทำเหมือนไปสปาเลยค่ะ
แล้วก็ค่อยกัดตัววักเกอร์ไปเรื่อย

จะต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์อาหารได้ลงตัวมากนะครับ

ุ่มเค็มเนี่ยจะเปิดตุ่มรับรสทั้งหมดให้สัมผัสรสชาติได้อย่างเต็มที่
พอเคี้ยวเข้าไปจะเจอความมันมาตัดความเค็ม

ทุกอย่างเนี่ยมันผสมผสานอยู่ในปากได้อย่างลงตัว

โหขอบคุณมากค่ะ อ่า ไหนบอกรสชาติแบบพี่มดดำดิ เออ

แล้วก็ top ด้วยกับไอศครีมนมฮอกไกโด
อ่ามันก็ผสมผสานกันพอดี